มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าก็เป็นเรื่องฮือฮา
เพราะว่ามีสามีภรรยาซึ่งขายกล้วยทอดค่ะคุณ
ก็เก็บหอมรอมริบเป็นเหรียญ

หนักสี่บาทด้วยกัน

แล้วก็เอาเหรียญไปซื้อแบบนี้ค่ะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหนั่งนับเหรียญแสนกว่าเนี่ย
มันใช้เวลาสักเท่าไหร่นี่ค่ะพนักงานรับนะฮะรับ
คือเขาบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
คือโทรไปถามร้านทองบอกจะซื้อทองเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามันเป็นเหรียญอะรับไหมเขาก็บอกรับยินดีรับนะคะ
พอบอกว่ายินดีรับก็ต้องมาสู่ภาพนี้เลยค่ะเรื่องของการนับ
เกณฑ์มาเลย พนักงานมีเท่าไหร่วันนี้ ต้องเกณฑ์มานับ
มาช่วยกันนับ เนี่ยค่ะ ดูแลลูกค้าหน่อย
คือมีตั้งแต่เหรียญสลึงยันเหรียญสิบบาทนะคะ
ราคาทองคำน้ำหนักสี่บาทเนี่ยก็จ่ายด้วยเงินเหรียญแบบนี้
ผู้สื่อข่าววันนี้เลยต้องไปดูกันหน่อยค่ะแหมนานๆเราจะได้เห็นภาพแบบนี้
นับเหรียญเป็นแสนนะคะก็ไปเจอกับนางสาวสนทยาสาธร
พนักงานร้านนะคะคือสามีภรรยาเขาอินบล็อกมาถาม
รับเงินเหรียญเพื่อซื้อทองหรือเปล่าพอบอกว่ารับเท่านั้นแหละ
ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบหกก็เอาเหรียญจากการขายกล้วยทอดมาซื้อทองนะคะ
หกเจ็ด คนเกณฑ์กันมาค่ะ สองบาท ห้าบาท สิบบาท ยันเหรียญสลึงก็มี

ก็ประมาณตอนประมาณห้าโมงนับเสร็จก็ประมาณเกือบสองทุ่มค่ะ
ปกติแล้วก็รับอยู่ค่ะแต่ว่าก็ประมาณสูงสุดก็ประมาณถึงสองหมื่น
หรืออะไรประมาณนี้ค่ะห้าหกพันคือทางร้านรับหมดค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้คือแบบเยอะมากค่ะ ก็ถุงละห้าพันก็ประมาณยี่สิบกว่า
ส่วนมากเป็นเหรียญห้ากับเหรียญสิบเลยค่ะ อ่าแล้วเหรียญมันไม่เท่ากัน
มันก็ต้องนับทุกเหรียญถูกไหมคะมันชั่งไม่ได้ด้วยใช่
มีคนถามว่าแล้วทำไมไม่เอาไปแลกแบงค์ที่ธนาคารก่อน
เขาคิดค่าธรรมเนียมนะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นะ
ต่อร้อยบาทอะ โอ้ดิฉันเพิ่งทราบนี่

บอกว่านับเท่าไหร่นับสามชั่วโมงนะคุณผู้ชม
เหรียญแสนกว่าเนี่ยนะคะนับสามชั่วโมงพนักงานเจ็ดคน
แสดงว่าถ้าจะเอาเหรียญไปซื้อทองร้านนี้ไปได้นะแต่ว่านัดเขาล่วงหน้าหน่อยนะ